ไม่ได้เจอกับแฟนๆเยอะขนาดนี้นะครับ

ครับ อย่างตัวพี่เป๊กเองค่ะก็ติดโผเป็นนักร้องชายยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยความรู้สึกเป็นไงบ้าง จริงเหรอครับ ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบ เลยครับ ไม่ทราบเลย ใช่ไหมคะ ได้ได้มีโอกาสแบบแฟนๆได้มีกระซิบบอกเราหรือยังไงบ้าง ไม่ ทราบเลย ไม่อันนี้ไม่ทราบเลย ครับ เหรอครับก็ขอบพระคุณ

เกียรตินะครับ ก็ได้ให้ผมได้เป็นเอ่อส่วน
หนึ่งของ นักร้องนะครับ
ที่เอ่อในเมืองไทย ก็ดีใจครับ
ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วเป็นแบบว่ากำลังใจให้ครับ
ก็คือน้ำมูกไหลนิดหน่อยเป็นปกติครับ แล้วก็ ไม่สบายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลอะไรครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มหายดีขึ้นแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทำงานต่อไปแล้วครับ
แล้วก็จะมีงานอีกหลายๆชิ้นออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน

จริงๆตามที่คุณหมอสั่งก็คือต้องทานยาให้ตรงเวลาใช่ไหมครับ

แล้วก็ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ ห้ามสนห้ามสนอะไร
เงี้ยครับ ก็อะไรถ้าเกิดมีฝุ่นเยอะ
ถ้าเกิดเราไปที่แบบว่าฝุ่นเยอะๆก็ควรใส่แมสดีกว่า

แต่ว่าก็ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
แย่จริงครับ โออิชิ
คือจริงๆแล้วเป็นชาที่หายากมากๆนะครับเอ่อชาวญี่ปุ่นนะครับในชีวิตหนึ่งครั้งจะต้องได้ดื่มมันนะครับ
รับรองว่าอร่อยแล้วก็ ถูกใจแน่นอนครับฝากด้วยครับ
เป็นไงฮะเรามันยังเหนียวแน่นแบบเราขยับตัวยังไงก็แบบเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอดเลยก็

มันมันมันเริ่มมาจากอะไรนะครับ
ว่าพอเราทวีตไปแล้วมันมีความสนุกอะครับ มันมีคว
แฟนๆที่อยู่ในนั้นแบบอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย
แบบมันโต้ตอบกันได้อย่างสนุก
ชินหรือยังครับกับตำแหน่งเจ้าพ่อเทรนด์ทวิต เทรนด์ทวิตเตอร์

ก็ต้องยกความดีให้กับแฟนๆแล้วกันครับ
เพราะว่าแฟนๆไม่หลับไม่นอนนะครับ

แต่ปกติพี่เป๊กเองงานเยอะเราเล่นทวิตเตอร์พวกนี้บ่อยไหมคะ เอ่อก็จะเล่น
จริง ๆ ผมก็จะพยายามทวีต
แบบว่าให้ได้มากที่สุดนะครับ
แต่ว่า มีบางครั้งคุณหมอ
แบบบางทีห้ามเล่นมือถืออะไรอย่างงี้ก็อาจจะ
ก็เลยตอนนี้จะต้องมีคนมาช่วยดูแลงาน

ครับก็คือเลขาคิมจะมาช่วย

เพราะบางทีผมก็ไม่สามารถที่จะบอกคิว
เราตารางงานอะไรอย่างนี้ได้ตลอด

ผมก็แบบว่าบางทีทำงานเยอะ
เราก็ไม่ได้เล่นมือถือตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ครับ

ฝากเลขาคิม ให้เขาเป็นเลขาคิมใช่ไหมหรือว่า

น่าจะอย่างปีปลายปีต้นปี
ก็ ก็เทรนด์ทวิตเตอร์

เป๊กอยากจะแบบเออบอก
ช่วงเวลาอย่างเงี้ยมิกอยากบอกอะไรเขา ก็จริง ๆ มัน

ความผิดพลาดนะครับแบบว่าที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ
จริงแล้วผมก็ได้เตรียมตัวอยู่หลังเวทีแล้วครับ
ใส่เสื้อเตรียมจะร้องอยู่แล้ว แต่ว่าเวลามันไม่ทันจริงๆอะไร
ก็เป็นอะไรที่ สุดวิสัยครับ
เดี๋ยวมันจะไม่ทันทันพลุอะครับผมคิดว่า
คิดว่าเป็นปีหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาทำกลับมาใหม่นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวใหม่ขึ้นให้เร็วกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ทางเอ่อเขาก็ชี้แจงทางแกรมมี่อะไรไปนะครับ แต่ผมไม่ได้คิดมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจครับว่ามันเป็นเรื่องของ timing ครับ

ไม่ทันครับ ส่วนแฟนๆของเราเราก็เห็นใจเขาไหมเพราะเขาก็คาดหวัง

รอนะครับ รอเราแบบ นานเหมือนกัน

ขอโทษแทนทุกฝ่ายด้วย
แล้วกันครับ แล้วก็โอกาสหน้าปีหน้าเจอกันใหม่นะครับจะ
คิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วครับ
ขอโทษแทนทุกคนด้วย เพราะว่าเจมส์จีบอกว่าเป๊กก็มารอตอนที่จะขึ้นพร้อมกับเจมส์จีเหมือนกันแต่ เวลา มันไม่ได้กำลัง จะขึ้น
ตามเลยครับเกมเจมส์จิ กำลังจะก้าวขึ้นเลยครับ ก็บอกผลิตโชคถอถอดเสื้อ อะไรอย่างเงี้ยครับ กำลังจะก้าวแล้ว ค่ะ ค่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่เป๊ก save แฟนๆยังไงบ้างครับ ก็จริง ๆ แล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าแ
แฟนคงทราบสาเหตุอยู่แล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วมัน มันมี ความแบบเอ่อเรียกเรียกว่าที่มาที่ไปอะครับก็ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของฝ่ายผู้จัดงานมากกว่าครับ เห็นว่าจะ
อะไรนะครับ เพื่อตอบแทน ตอบแทนและขอโทษ อ๋อ

ไม่ได้รับแจ้งเหมือนกันครับแต่ถ้าได้ทราบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาจะมาบอก
ทุกคนครับ อืม

เยอะมาก เลยครับ เพิ่งไปถ่ายโปสเตอร์ไป เยอะเหรอ ใช่
ตามร้านหนังสือก็มีให้ทุกคนได้ซื้อกันแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีอัลบั้มออก เร็วๆนี้นะครับ อ่า
พี่ๆทุกคนเอ่อช่วยกระจายข่าวให้ด้วยนะครับ
มีอีกครับมีมีอีกเยอะเลยครับ

ใช่ครับเพราะว่าตารางแน่นมาก
ครับ อืมอย่างอย่างโปรเจกต์กับรุ่นรุ่นแต่ละคน

ทำเอ่อสิ่งดีๆ เพื่อตอบแทนสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นไม่ไม่เฉพาะในเมืองไทยนะครับ

ครับ จำนวน หนึ่งครับ ใน อนาคตอาจจะเป็นจัดตั้งเป็นองค์กรนุชเลยไหม

ผมก็อยากจะทำมูลนิธิหนึ่งเลยนะครับ
เพื่อที่ว่าจะว่าให้ทุกคนได้ เอ่อเป็นอะไรที่แบบเป็นศูนย์กลาง
ให้ทุกคนได้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือใครก็ได้นะครับ
ใครที่เดือดร้อนนะครับ ใครที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะครับ อ่า ฐานอ่า
ใครเดือดร้อนอะไรแบบนี้ครับมาหันมาทางพวกเรา
เพราะพวกเราจะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เป็นศูนย์กลางที่จะทำความดีให้กับสังคมตอบแทนให้ทุกคนได้มีความสุข
คิดชื่อไว้ นะมูลนิธิ อะไรดี พลังพลังนุชดูพลัง นุชดูยิ่งใหญ่มากสำหรับเพชรคิดชื่อไว้หรือยัง

ก็เขาก็รวมตัวกันเวลาเขารวมตัวกันแล้วเขาก็ มี power นะครับ

ยังไม่ได้คิดเลยครับ เดี๋ยวขอไปคิดก่อน
คิดจริงจังเลยว่าต้องจัดตั้ง แล้วเป็นมูลนิธิแล้วเพราะว่าแบบเราต้อง มี
คิดอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกัน

ครับใช่อย่างถามนิดนึงอย่างเรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ที่นุชทำอยู่เป็นประจำในกิจกรรมต่างๆ แล้วตัวเป๊กเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยดูในชีวิตประจำวันตัวเป๊กเองกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป๊กช่วยอะไรยังไงบ้างครับ ครับผม
ก็จะคือจะ พยายามไม่ใช้หลอดนะครับ ที่ทำจากพลาสติก
แล้วก็ไม่ใช้ถุงพลาสติกครับ เวลาที่เราไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้า
อะไรเงี้ยถ้าเราซื้อแค่ชิ้นสองชิ้นไม่เอาถุง

อะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำได้
ให้โลกของเราแบบมันน่าอยู่ก็ทำครับก็
ก็เห็นแฟนๆก็ได้ทำตามแล้วก็รู้สึกชื่นใจดีครับ

เป็กต้องร้อนมากอะเพราะเรายังร้อนขนาดนี้เลย